อัปเดตนิดนึงละกันคนเก่งในวงการเยอะมากเลย
เป็นมาหมดแล้วในวงการบันเทิง เดี๋ยวจะไล่ให้ฟัง ค่ะเออ
นักร้องพิธีกรตลกโปรดิวเซอร์เจ้าของค่ายเพลง
เอาสิ มีอะไรอีกไหม รับหมดรับทุก
รับบทหมดทุกอย่างโดมก็ฟาดมาหมดนะคะ
ล่าสุดหนุ่มโดมค่ะขอประกาศศักดาเป็นดารา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเขาบ้าง
กับการกลับมารับแสดงซีรีส์ครั้งแรกนะคะ
ไม่ใช่แค่รับเชิญเดินแบบเดินผ่านฉากเหมือนอย่างในหนังหอแต๋วแตกนะ
แต่ว่าอันนี้ในวันแถลงข่าวน้องตั้มเขาป่วยนะก็เลยมาไม่ได้นะคะ
ส่วนเรื่องที่โดมค่ะสั่งศิลปินในค่ายคุณผู้ชมค่ะ
วงพิกซี่นะคะว่าห้ามมีแฟนก็เรื่องจริงอยู่เหมือนกัน
เพราะวงการนี้มันน่ากลัวอุ้ยกลัวอะไรอะ
โดมเลยต้องแบบว่าออกแบบว่ามาตรการกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ
เพราะว่าอะไรบอกว่าพ่อแม่เขาไว้ใจ
ให้เด็กมาอยู่ในสังกัดผมผมก็ต้องดูแลให้ดี

เพราะว่าเมื่อกี้ยังคงแบบเอ๊ะกันอยู่เลยยังตีกับคนข้างๆอยู่เลย
ต้องบอกว่าวันนี้มาสัมภาษณ์โดมในฐานะดาราร้อยเปอร์

ดาราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จริงไหมคะห้ามเด็กในค่ายมีแฟน

ใช่คือเราก็คงไม่ได้เข้าไปห้ามเด็กที่อายุต่ำกว่า

บางทีเราก็ต้องดูแลความปลอดภัย
เนี่ยก็ว่าจะไปสมัครอยู่ค่ายพี่โดมเหมือนกันนะคะ

เออก็ลังเลอยู่เพราะว่าพี่โดมห้ามมีแฟนนะคะ

เออนะคะแต่ว่าก็เข้าใจคุณผู้ชม

ทักมานะคะที่เป็นข่าวมันก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าที่แบบเวลาแบบมีศิลปินใหม่น้องใหม่

ขอวงขอเบอร์นู่นนั่นนี่นะคะเป็นคนในวงการนี่แหละ
เออนะคะจะเป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้าง

เพราะว่าที่ผ่านมาก็คนรอบข้างเอ่ยเพื่อนเอ่ย

บางทีก็อยากให้โฟกัสกันที่ผลงานกันก่อน